เรื่องต่อไปเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนี้กับแม่แม่คุณจะดีใจรู้ไหม
เดินไปบอกคุณแม่ว่าแม่เดี๋ยวจะช่วยทำงานบ้าน
ลูกบ้านไหนเดินไปบอกแม่แบบนั้นแม่ดิฉันเหมือนกันดีใจตายเลยคุณค่ะ
แต่แม่บ้านนี้ หลังจากลูกมาช่วยเนี่ยจะปวดหัวหรือดีใจ
ตกลงงานบ้านเนี่ยมันรอดหรือมันเละกันแน่รู้
ปรบมือ

ก็จะได้เอามาใช้ได้ไงแม่
แล้วดูคุณดูภาพตอนนี้ด้วยที่มันกองอยู่ตรงพื้นเนี่ย

น้องก็เลยเอาไปตรงอ่างล้างจาน

ซักแพมเพิร์ส แล้วก็ซักแล้วก็ เออ

แล้วคืนนี้ไม่ต้องใส่แล้วแพมเพิร์ส

มันไม่ต้องซักลูกมันไม่ต้องใช้ซ้ำด้วยลูก

แม่ก็บอกว่าฉันเนี่ยต้องเป็นคนเก็บทิ้ง

วดหัวเนี่ยแหละค่ะ นั่นแหละค่ะทำให้ภาระหนักขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ เข้าใจเด็กอยู่บ้านอะ แล้วก็ อยากหาอะไรเล่นน่ะแล้วเด็ก เด็กซนเขาบอกว่าเด็กยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ แต่เห็นใจพ่อแม่นะคะ โอ้ ลูก อ่าเนาะ ค่ะ เออ ค่ะ เด็กยิ่งเล่นเยอะเสียตังค์
เยอะด้วยเหมือนกันพ่อแม่ก็ปวดหัวเลย เครียดเลยทีเดียว ตอนนี้ปวดหัวอยู่ใช่ไหมคะ